ทางการจีนก็เปิดให้บุคคลทั่วไปนะครับส่งชื่อแล้วก็โลโก้เข้าประกวด
เพื่อจะใช้กับยานสำรวจดาวอังคารลำแรกของประเทศ
ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์
และอวกาศครั้งสำคัญของจีน
ที่คาดว่าจะเริ่มภารกิจได้ในอีก สี่ ปีข้างหน้านะครับ

พร้อมกับการเปิดตัวรูปลักษณ์ของยานสำรวจดาวอังคารของจีนในวันนี้
ซึ่งทางการจีนเชื่อว่าโครงการสำรวจดาวอังคารที่จีนกำลังจะริเริ่ม
ได้รับความสนใจอย่างมากจากประชาคมโลก
โดยจีนตั้งใจจะส่งยานสำรวจดาวอังคารลำนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีในการเดินทางสู่วงโคจรของดาวอังคาร
ซึ่งนอกจากการสำรวจโดยโคจรรอบดาวอังคารแล้ว
ภารกิจของมันยังรวมถึงการลงจอดเพื่อเก็บวัตถุตัวอย่างกลับมาอย่างโลกด้วย
ที่ผ่านมาโครงการสำรวจดาวอังคารก็ได้รับความสนใจอย่างมากจากหลายชาติมหาอำนาจ
ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐรัสเซียยุโรปอินเดียแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ท้าทาย เนื่องจากสถิติบ่งชี้ว่าจะมีโครงการสำรวจดาวอังคาร
ราวครึ่งหนึ่งเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย